ตรวจสอบสภาพอากาศกันในรู้ก่อนร้อนหนาว
ยุลูกเห็บนั้นจะอ่อนกำลังลงนะครับแต่ว่ายังคงไว้ใจไม่ได้นะครับ
เพราะว่าตลอดเดือนนี้ไปจนถึงต้นเดือนหน้ายังคงเกิดปรากฏการณ์ดังกล่าวอยู่อย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็สิ่งที่ต้องจับตามองหลังจากนี้เป็นต้นไปก็คือเรื่องของอุณหภูมิความร้อนครับ
เพราะว่าหลังจากนี้นั้นจะเข้าสู่ช่วงที่เมืองไทยของเราจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
มีปัจจัยหลายอย่างเลยทีเดียวที่ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับกับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ
ปัจจัยแรกเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำอันเนื่องมาจากความร้อนครับ
แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ซึ่งลักษณะดังกล่าวนี้เองก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีอากาศร้อนนะครับรวมไปถึงร้อนจัดในบางพื้นที่
นอกจากนี้ครับกระแสลมที่พัดมาจากทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นกระแสลมที่หอบเอาความชื้นมาจากทะเลนะครับ
ปกคลุมบริเวณตอนกลางของประเทศครับนอกจากจะทำให้อากาศร้อนอบอ้าวแล้วถ้าหากความชื้นเพียงพอนั้นก็สามารถมีโอกาสที่จะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
มาดูกันต่อนะครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศนะครับที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ใครที่จะใช้ชีวิตกลางแจ้งคงจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับ
เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเรานั้นเนี่ยนะครับท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับ
เป็นบริเวณที่อยู่ในช่วงหลังของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
เป็นลักษณะอากาศที่จมตัวลงนะครับดังนั้นท้องฟ้าจึงปลอดโปร่งเป็นพิเศษ
แต่ตอนกลางวันจึงค่อนข้างที่จะร้อนแรงนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นมีเมฆอยู่บางส่วน
วันนี้มีการคาดการณ์ว่าอาจจะเกิดฝนขึ้นในบางพื้นที่

นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
วันที่ผ่านมาครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
โดยเฉพาะฝั่งอันดามันนั้นเกิดฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
อิทธิพลก็เนื่องมาจากน้ำทะเลที่สูงขึ้นนะครับ
มีการระเหยของไอน้ำเพิ่มมากขึ้นนะครับ
นำให้มีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆเพิ่มมากขึ้น
วันนี้เนี่ยนะครับจุดที่ มีโอกาสที่จะเกิดฝนเนี่ยนะครับ
ก็คือในบริเวณพื้นที่ตั้งแต่บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่นะครับ
รวมไปถึงบริเวณอื่นในบริเวณฝั่งอันดามัน
ตามแนวชายฝั่งก็มีโอกาสเกิดฝนด้วย
การเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ

จากการตรวจสอบพบว่าวันนี้ช่วงบ่ายแดดอาจจะแรงหน่อยนะครับ
อุณหภูมิวันนี้อาจจะไต่ระดับไปแตะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง องศาเซลเซียส

การว่าสุดสัปดาห์นี้อาจจะมีฝนในพื้นที่เกิดขึ้นนะครับ
ไปที่ภาคอีสานครับที่บริเวณจังหวัดขอนแก่นครับ

จึงทำให้อุณหภูมิในช่วงกลางวันยังคงร้อนละอุ

หลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิก็จะยังคงทรงนะครับ
การว่าสัปดาห์หน้าอาจจะไต่ทะลุ สี่สิบสอง องศาเซลเซียต
ไปต่อภาคกลางนะครับที่บริเวณจังหวัดลบบุรีครับ

แดดค่อนข้างแรงในบริเวณช่วงบ่ายเนี่ยนะครับ
พบว่าอุณหภูมิสูงสุดอาจจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียส
ภาคตะวันออกวันนี้เนี่ยนะครับไปที่บริเวณจังหวัดระยองครับ
ใครที่จะไปเที่ยวทะเลระยองต้องระวังหน่อยนะครับ
ค่อนข้างแรงเช่นเดียวกันนะครับมีเมฆอยู่บางส่วน
สุดสัปดาห์นี้มีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่นะครับ
อุณหภูมิสูงสุดตลอด เจ็ด วันทรงๆนะครับประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส
ล่องใต้นะครับไปบริเวณจังหวัดภูเก็ตนะครับ
อย่างที่บอกไปบริเวณดังกล่าววันนี้มีโอกาสเกิดฝนนะครับ
อุณหภูมิสูงสุดวันนี้ สามสิบสอง องศาเซลเซียส ต่ำสุด ยี่สิบหก องศาเซลเซียส
สุดสัปดาห์ในพื้นที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับ
ไปต่อนะครับที่บริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
ท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งเลยทีเดียวนะครับจึงทำให้อุณหภูมิในวันนี้ในกรุงเทพมหานคร
ใครที่จะเดินทางสัญจรทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องระวังหน่อยนะครับ
อุณหภูมิอาจจะไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียต
หลังจากนี้ก็จะยังคงทรงนะครับอากาศร้อนอย่างต่อเนื่องตลอด
จากการคาดการณ์ยังไม่มีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
หรือว่าใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวต่างนะครับในระยะนี้ทั่วไทยเลย
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่าง
ต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศโดยเฉพาะเรื่องของอุณหภูมิความร้อน
นี่คือการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นกับเมืองในของเราตลอดทั้งวันนี้นะครับ
สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่องในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ